เหตุการณ์ลมพัดตึงที่บุรีรำนะคะ
ลมพัดกระหน่ำแรงมาก
กระเบื้องเนี่ยโอ้โหเทกระจาดกระจายลงมาแบบนี้ค่ะ

นี่พระท่านไปชี้ให้เราดูนะคะโอ้โหกระเบื้องหลังคาพระอุโบสถนะคะ
ถูกลมพัดหลุดร่วงลงมาด้านล่าง
โอ้ต้องแรงเบอร์ไหนอะเห็นไหม

ใช่พี่เบิร์ตแตกระจายแบบนี้แหละค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชมคือต้องยอมรับนะคะ
ชาวบุรีรำเนี่ยเขาบอกมาว่าเกิดเหตุการณ์พายุฝนเนี่ย

นี่ถึงขั้นที่ว่าหลังคาพระอุโบสถหลุดร่วงลงมาแบบนี้
แล้วจะบอกว่ากิ่งไม้ต้นไม้ภายในวัดหักโค้น
ไปทับที่ครอบโคมไฟบริเวณรั้ววัดพังเสียหายหลายจุดด้วยนะคะ
แล้วก็มีป้ายประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างที่ติดไว้ภายในวัด

นี่ต้นไม้หักโค้นลงมาแบบนี้ค่ะแต่เอาล่ะ
ยังเคราะห์ดีนะคะที่ไม่มีพระสงฆ์หรือว่าสามเณร

หลังเกิดเหตุพระสงฆ์สามเณรรวมทั้งชาวบ้าน

เก็บเศษกระเบื้องหลังคาโบสถ์ที่ตกเกลือนกระจายลงมาแบบนี้

เล่าบอกว่าช่วงเหตุการณ์ที่เกิดเหตุสักประมาณหกโมงเย็น
ของวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นเกิดพายุฝนกระหน่ำรุนแรงน่ากลัวมาก
น่ากลัวจริงทั้งพระทั้งเนรต้องรีบ
คือหนีตายหนีเอาตัวรอดเข้ากุฏิ
เกรงว่าจะได้รับอันตรายจนกระทั่งพอรุ่งเช้าก็คือ
หนึ่งมิถุนายนเนี่ยออกมาดูเพราะว่าอ้าวกระจายเลย
แล้วมันจะเก็บยากด้วยเนี่ยมันชิ้นเล็กชิ้นน้อยแบบนี้
นี่แหละค่ะก็ต้องช่วยให้ญาติโยมมาช่วยนะคะ
ครับ ก็น่ากลัวเหมือนกัน
ก็ต่างคนต้องเก็บของใครของมัน
ของป้าน่าจะรั่วใช่ไหมคะ รั่วรั่วรั่ว
รั่วแน่นอน รั่วแน่นอน
ค่าเสียหายนี่ประมาณเท่าไหร่ครับตาครับประเมินดู
โอ้ถ้าซ่อมหมดกันซ่อมเป็นแผงอย่างนี้
เป็นแสนแล้วตีไว้จากแสนหนึ่งไป
คือสิ่งที่พระท่านกังวล หลังคาโบสถ์จะรั่ว
สองค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซม

เฉพาะค่าวัสดุอุปกรณ์กระเบื้องหลังคาเนี่ยก็มีครึ่งแสน
ไหนจะค่าแรงของช่างเหมาอีกนะคะเออ

โอ้น่าเห็นใจนะ